คุณผู้ชมค่ะมาเมาส์กันต่อเรื่องนี้

บอกว่าข่าวลือที่มีเพจดังออกมาเปิดประเด็น

นางเอกหน้าแบ๊วแยกบ้านกับสามีเด็กชอบกินเวย์

มิกกี้ค่ะล่าสุดเจอคุณพี่วุ้นเส้น

นางเอกหน้าแบ๊วกับสามีนักกล้าม
อย่างที่บอกไปว่าเขาโยงไปหาเจนนี่มิกกี้
เพราะว่าตอกย้ำว่าทั้งสองคนเนี่ยโพสต์ข้อความในไอจีส่วนตัวทำนอง
ฟิลแบบว่าเออต้องกลับมายังเส้นทางเดิม

ส่วนทางฝั่งสามีเขาก็แชร์ทริคการใช้ชีวิตเอาไว้ว่า
เครียดกับคนที่ไม่ดีที่ทำลายความสงบสุข
มันก็พอจะโยงกันได้อยู่คุณผู้ชม
ใช่ล่าสุดค่ะพี่วุ้นเส้นในฐานะเพื่อนของเจนนี่
ออกมายืนยันความสัมพันธ์บอกว่าเจนนี่มิกกี้

ที่เจอกันมาเนี่ยทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะเจอปกติ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ไปถามเจ้าตัวเองก็จะดีกว่า
ส่วนว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครอบครัวครอบครัว

แต่ว่าคราวนี้พี่วุ้นเส้นบอกว่าเจนนี่เขาก็ไม่ได้มาปรึกษาอะไร

ท้ายที่สุดแล้วเชื่อว่าเพื่อนจะแข็งแรงผ่านทุกปัญหาไปได้

ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตามจ้า

แต่ว่าอย่างถ้าเกิดถามในฐานะเป็นเพื่อนเนี่ย
เราเห็นว่าเขาปกติดีกันอยู่เราก็ไม่ได้เห็นว่ามีอะไร
ทุกวันนี้ก็เห็นก็ยังอยู่ด้วยกันปกติ
ก็เลยงงว่าแบบเฮ้ยข่าวมันออกมาทางไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ได้มีแบบเวลามานั่งคุยว่าแบบเป็นยังไง
แต่ว่าถ้าเพื่อนมีอะไรก็คงบอกแล้วแหละ
นานารีบออกงานค่ะตอนนี้เลยค่ะ

คนเออ ส่วนเราก็เป็นโฆษกเบอร์รอง
คือเราก็ว่าถ้าเจอตามงานก็ถามเราได้อะไรอย่างนี้
แต่ว่าแต่ว่าก็เท่าที่ดูตอนนี้ก็คือปกติค่ะ
อะไรที่เข้ามาผ่านมาผ่านไปอะไรอย่างนี้

โอ้นะคะแล้วไม่ต้องรอคุณนานงนานานะคะ

เมื่อคืนนี้ค่ะสาวเจนนี่ได้ออกรายการของพี่มดดำเลยค่ะ
คือเรียกว่ายังไม่นั่งเก้าอี้เลยนะคะ

ตรงประเด็นเลยไง ยังไม่ทันนั่งเนอะ
โดยสาวเจนี่นะคะก็ยอมรับนะคะตอนแรกตกใจเลย
มีการขนออกขนของออกจากบ้านจริง จริงเหรอ

ตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกับสามีคุณมิกกี้อยู่นะคะ
แล้วก็ยอมรับว่าคนเป็นสามีภรรยากันก็มันก็มีธรรมดานะ

แต่ว่ายังไงสรุปแล้วก็ต้องนึกถึงลูกสาวเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ส่วนเรื่องการลงรูปแล้วก็คลิปผ่านโซเชียล
ลูกออกกำลังกายเนี่ยลูกอย่างรูปนี้

ก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์หวานกันเท่าไหร่นะคะ
หลายคนก็เลยอาจจะตีความไปต่างนานานะคะ
พร้อมกับบอกว่าตัวเธอเองก็ต้องโฟกัสเรื่องสุขภาพ
หุ่นเป็นสำคัญเหมือนกันค่ะเพราะเธอ รับงานเกี่ยวกับเรื่องแนวนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่สามารถละเลยได้อ้าวสรุปแยกย้ายพับเสือเก็บหมอนกลับบ้านได้แล้วจ้า
เขาย้ายของรีโนเวทบ้านเฉย
ใช่อย่าตกใจไป
ต่อกันอีกสักหนึ่งแม่ดีกว่าคุณแม่เป้ยปานวาดค่ะต้องบอกเลยว่า
หายใจแบบโล่งอย่างนี้เลยนะโล่งอกโล่งใจคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้พี่เป้ยเนี่ยเขาเครียดหนัก
เพราะว่าลูกสาวอย่างที่บอกไปน้องปารินน้องปารินป่วยเนาะเข้าผ่าตัดต่อมอดินอยนะคะ
ที่คอเนี่ยมันโตขึ้นโตขึ้นนะคะล่าสุดพี่เป้ยก็บอกว่าการผ่าตัดเนี่ยเรียบร้อยแฮปปี้
หลายคนแซวนะเนี่ยพ่อหนุ่มไมโครเวฟรักน้องมากนะคะแล้วก็ดูแลน้องปารินไม่ห่าง

ส่วนที่กระแตกับพี่หนิงเนี่ย
คอมเมนต์ให้กำลังใจพี่เป้ยนะคะ
บอกว่าเว้นเรื่องนี้ไปก่อน

จากที่เคยสัมภาษณ์ไปคือเก้าสิบใช่ป่ะ

หลังจากนี้ประมาณสองถึงสามอาทิตย์

แล้วไปติดเชื้อมาจากที่อื่นอีก

แต่ว่าครั้งนี้เป็นอะไรที่

เขาค่อนข้างจะรักน้องมาก

เหมือนแบบน้องจะทานยาน้องไม่ยอมทานยา

พี่ชายพูดอะไรเขาก็จะยอมทุกอย่างนะคะ
ก็เลยค่อนข้างจะแบบเป็นไปได้ด้วยดี
ต่อมอะดีนอยบางทีมันโตแล้วมันปิดกั้นเนาะ
ปิดกั้นเวลากลืนอะไรก็จะค่อนข้างลำบากเอออะไร
ทีนี้ก็ไม่มีแล้ว
โอ้โหจะกินอะไรพี่แม่ว่า
แม่ว่าเต็มที่ไปเลยอะไรอย่างนี้ น่ารักเนาะ
หลายคนบอกว่าพี่โปรดดูแลน้องดีขนาดนี้

แล้วมีแฟนจะเป็นพ่อไมโครเวฟขนาดไหน

คือใดก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกดีมากนะคะ